เดี๋ยวช่วงนี้ไปดูต่อกันที่พี่เป้ยปานวาดกันหน่อยดีกว่านะคะ
ซี่แบบพี่ใหม่แล้วเซ็กซี่แบบพี่เป้ยกันบ้างดีกว่า
หลายคนช่วงนี้ดารงดาราโดนดราม่ากันเยอะเลยในเรื่องของที่ว่าร้านอาหงอาหาร
ส่งอาหารมาให้รีวิวกันแบบเต็มโต๊ะเต็มจานกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าเป้ยปานวาดเนี่ยยังไม่เจอแบบนี้กับเขานะคะ
เรื่องนี้เป้ยบอกว่ายังไม่โดนดราม่ากับตัวเอง
แต่บอกเลยว่าเห็นข่าวสารต่างลึกไม่สบายใจเหมือนกันค่ะ
ก็เลยผุดไอเดียถึงร้านอาหารต่างนะคะ
ช่วงนี้มีติดต่อมาบ้างแล้วพี่เป้ยบอกที่จะให้เธอมาทำรีวิวเนี่ยบอกว่า
เปลี่ยนจากการส่งอาหารเซตใหญ่ที่เอามาให้เธอ
เธอคงไปแบ่งคนอื่นใกล้ตัวเนี่ยมันไม่หมดหรอก
เปลี่ยนเป็นการทำข้าวกล่องดีกว่าจำนวนสักร้อยกล่องขึ้นไป
แล้วทางร้านช่วยกระจายส่งไปยังศูนย์ที่คนขัดแคลนอาหารที่เขารับได้
ลงจุดข้อมูลทั้งหมดเลยนะคุณ
ที่ว่าอาหารตรงไหนจะไปแจกได้โอ้ดีมากเลยมีหลายจุดทั่วกรุงเทพนะคะ
และพอทางร้านส่งอาหารเสร็จแล้วให้ทางร้านถ่ายรูปมาให้เธอ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าส่งของไปบริจาคจริง
เพื่อป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพด้วยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเป้ยปานวาดบอกว่าเธอจะนำรูปอาหาร
แล้วก็ข้อมูลต่างมาโพสต์รีวิวให้แบบฟรีนะคะ
ก็บอกถึงเจตนารมณ์ชัดเจนด้วยว่าอยากจะช่วยทุกร้านโปรโมทสินค้า
แต่ก็เห็นความลำบากของพี่น้องคนไทยจำนวนมาก

เอาเป็นว่าวิธีนี้แบบเป้ยปานวาดก็ดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อย่างดาราเองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าหลายไอจีเนี่ยเห็นกันมา

บางคนเขาก็เข้าใจแต่ว่าก็มีบางส่วนที่ดราม่าเหมือนกัน
แต่เชื่อเถอะค่ะคุณผู้ชมว่าดาราที่ได้รับสินค้าได้รับอาหารมาเยอะ

เขาแจกจ่ายเผื่อแผ่คนอื่นอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนร้านค้าต่างด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่ดาราด้วยแล้วก็พี่ร้านค้าทุกร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะไอเดียคุณเป้ยนี่ก็เก๋ดีเหมือนกันนะ
ยังได้ให้คนอื่นอิ่มท้องอีกด้วยนะคะ